และก็น่าจะเก่งกว่าเพื่อนในประเทศไทย

ทางพรรคนะครับได้คิดมาตลอดว่า
พี่น้องเกษตรกรของภาคใต้เนี่ย

เดือดร้อนตรงที่ราคายางและปาล์ม

ถ้าไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันต้องยากแล้วนะ ฮะ

ยากตรงที่ว่าถ้าไป
แปรรูปมาเป็น น้ำมันพืช

ถ้าจะเอาไปทำเป็นน้ำมันไบดิว

ผู้ที่ใช้รถบอกว่าไม่น่าจะปลอดภัย

พรรคภูมิใจไทยบอกว่าต้องพายเผาครับ

แล้วใครใคร รัฐบาลซื้อแล้วเอาไปเผา
ซื้อไปเผาเพื่อให้เกิดชีวมวล

ต้องตั้งโรงผลิตกระแสไฟฟ้าเองนะครับ

รัฐบาลต้องกล้าลงทุน

สุราษฎร์ธานีมีปาล์มเยอะก็สร้างสักสองสามโรงเนี่ย

ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับ

ตามลำดับเก้าบาทสิบบาทก็ว่าไป ฮะ

รัฐต้องขาดทุนบ้างบางครั้งนะครับ

รัฐบอกว่าถ้าลงทุนเพื่อกำไรอย่างเดียว

อย่างเช่นรัฐในอดีต

เรือดำน้ำเครื่อง บิน รถถัง อืมอืม

คืนแน่นอนนะครับได้กำไรและ
สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือผลพวง

ซื้อปาล์มไปเผาดีกว่า เผาดีกว่าราคาสูงขึ้น
และ ก็ พรรคภูมิใจไทยคิด เดี๋ยว คุณคุณมนตรีเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าใจกันผิด
เดี๋ยวบอกให้รัฐบาลซื้อปาล์มไปเผา
คือจะตั้งโรงไฟฟ้าเอาปาล์มไปเป็นเชื้อเพลิงถูกไหมฮะ เชื้อเพลิงใช่
อย่าไปเรียกเอาไปเผาเดี๋ยวเข้าใจจำกันผิดหมด
ไม่คนคนใต้เข้าใจเลยนะครับ อ๋อเป็นของที่เข้าใจเลยอ๋อ
และ พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรเข้าใจเลย ตาม นี้ฮะอะอะ
ทีนี้ขอนิดเดียวเมื่อสักครู่นี้อาจารย์สุภาพถามยางด้วยถูกไหมคะ
อ่า อ่ายังยัง อะเอาเอายางอีกสักนิดขอสั้นๆ จะจะทำยังไงคะ
ในฐานะที่เป็นคนใต้นะครับและ คนสุราษฎร์โดยกำเนิด ค่ะ
และก็ต้องเรียนกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ
ผ่านทางคุณจอมขวัญและคุณสุภาพ
ผ่านท่องช่อง ไทยรัฐ ไทยรัฐค่ะไทยรัฐ
ครับ ก็บอกอย่างนี้นะครับว่าช่องไทยรัฐก็ถ่ายทอดไป อ่า
แล้วก็พี่น้องก็ชมอยู่ยางเนี่ย
มันเป็นพืชเศรษฐกิจของคนใต้

กว่าเปอร์เซ็นต์ที่พี่น้องคนใต้
ปลูกยางและปาล์ม ยางเนี่ย ค่ะ
ถ้าเรารอแต่ส่งออกอย่างเดียวนะครับ
ถ้ารัฐบาลบอกว่าเมื่อไหร่ใครเป็นรัฐบาล
รัฐบาลชุดที่ผ่านมากี่รัฐบาลก็แล้วแต่
อยู่ที่ตลาดโลก อยู่ที่
การกำหนดราคาของ พ่อค้าคนกลางตลาดโลก ค่ะ
แสดงว่ารัฐบาลไม่มีสมองคิด
สมองรัฐบาลแย่ แย่นะครับ อืม
ต้องคิดแล้วปัจจุบันนี้ พรรคภูมิใจไทยคิดเลยครับ
ยางต้องมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยให้เพียงพอก่อน
ให้เต็มที่ก่อนที่ส่งออกก็ว่าไป
การส่งออกก็มีในรูปแบบของเชิงพาณิชย์ ค่ะ
เชิงพาณิชย์เนี่ย ยางพาราของไทยเนี่ย

เอางี้ดีกว่าถ้าทำอย่างที่ว่านี้โลละเท่าไหร่
ก็ต้องเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยเป็น
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เท่าไหร่นะคะ ร้อยขึ้นไป
เริ่มตั้งแต่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยไปโน้ตตามลำดับ
คือถ้ามันง่ายอย่างนั้นเนี่ยเขาทำไปตั้งนานแล้วสิ
มันต้องต้องต้องวิธีของผมก่อนของพรรคภูมิใจไทยก่อน อ๋ออ๋อ

ในประเทศ อ่า ถ้าเชิงพาณิชย์ก่อนส่วนหนึ่งเชิงพาณิชย์นะ

ต้อง เรียนอย่างนี้ ขมวด ให้หน่อยเดี๋ยวพรรคอื่นไม่ได้พูด
แต่ ถ้าเชิงพาณิชย์เนี่ย

กว่าเปอร์เซ็นต์ต้องของเจ้าของสวน

ดิฉันพูดถูกไหมคะเพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ย

ในนโยบายภูมิใจไทยคือถ้าเป็นสินค้าเกษตร

การกำหนดสัดส่วนว่า ใคร ใช่
จะได้อย่างไรเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
ปาล์มหรือยางก็แล้วแต่เนี่ยเข้าเข้ากรอบนี้นะ
คือเขียนว่า ใครได้ สัดส่วนอะไรอย่างไร ปาล์ม ยางมันข้าว